เรื่องที่คุณนัทพงศ์เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
ข่าวนี้มีถุงดำมีตำรวจมีผู้ต้องหายาเสพติดนะคะ
เป็นการที่ตำรวจจริงไปจับตำรวจปลอมนะคะ
ตำรวจปลอมนี่ก็คือเป็นอดีตแก๊งอดีตทหารเรือนะคะกับพวกนะคะ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วไปจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็เอาถุงดำคลุมหัวเขารีดเงิน
อย่าพูดคำนี้พูดคำนี้แล้วขนลุกสู้เลย

เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะคะที่ชนบุรีค่ะ
นี่คือภาพตอนที่ตำรวจจริงไปจับตำรวจปลอม
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในตอนนี้นายออยนายโอ

เนื่องมาจากตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งนะคะ
บอกว่ามีผู้ชายอ้างตัวเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด

ก็เลยไปขอข้อมูลจากร้อยเวรเจ้าของคดี
จนทราบว่าเป็นแก๊งอดีตทหารเรือ

พฤติกรรมก็คือไปจับกลุ่มผู้หญิงสองคน
อายุประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดปีพร้อมกับยาไอซ์จำนวนหนึ่ง
แล้วก็เอาตัวเขาขึ้นรถกระบะสี่ประตู
ใช้ถุงดำคลุมหัว
พาตัวผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งนะคะ
แล้วเขาบอกว่าตามข้อมูลก็คือว่า
ขังผู้หญิงสองคนนี้ในกรงสุนัข

หลังจากนั้นมีการเจรจาต่อรองจนเหลือหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ก่อนที่จะปล่อยตัวทั้งสองคนออกมา
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

อุ้มนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเรียกเงินหลายแสนเลยค่ะ
แล้วก็อ้างบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติน่ะ
ค้ายาเสพติดเรียกเงินได้แล้วถึงจะปล่อยตัวออกมานะคะ
แล้วนักท่องเที่ยวคนนี้ก็ไปแจ้งความ

ทางชุดสอบสวนก็เลยเข้าจับกลุ่มตัวนะคะ

ส่งฟ้องศาลแล้วก็ได้ประกันตัวในชั้นศาล

ในซอยทุ่งกลมตานหมันยี่สิบห้าที่อำเภอ
ละมุงชนบุรีเก็บหลักฐานเพิ่มเติม

แล้วก็ยังเจอกรงสุนัขอีกหลายกรงด้วย
นะคะตำรวจคุมตัว

ไปที่รถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุ
จอดทิ้งเอาไว้ที่ลานจอดรถของวัดทุ่งกลมตานหมัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง
เพื่อที่จะประกอบสำนวนดำเนินคดีต่อไป
จับได้หมดเลยค่ะทั้งแก๊งเลยนะคะ